ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ระเบิด
หลังจากมีเสียงระเบิดดังขึ้นตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
หลังจากนั้นเองก็มีการควบคุมตัวทั้งผู้ที่คาดว่า
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุและผู้ต้องสงสัย
ซึ่งปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดต่างรวบรวมข้อมูลได้

ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่านอกจากไปดูเรื่องของเสียงระเบิด
ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยตำรวจในพื้นที่สามารถควบคุมตัว
ผู้ที่คาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้
แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับมีรายงานออกมาว่ามีแนวโน้มว่า
อาจจะมีการจับกุมผิดตัวครับทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นั้นก็ออกมาตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ
พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปประชุมร่วมกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาครับ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
โดยมีการมุ่งเน้นไปที่ประเด็นการจับกลุ่มตัวนายสักกรินคฤหัสถ์
ที่ถูกนำตัวไปควบคุมที่ค่ายทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
เบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่าน่าจะมีแนวโน้มจับกุมผิดตัว
ทำให้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นก็ตำหนิการทำงานเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่เร่งรัดการจับกลุ่มผู้ต้องหารายแรกเร็วเกินไปโดยที่ไม่ทันตรวจสอบให้ดีซะก่อน
แต่ก็ยังไม่มีการถอนหมายจับหรือยังไม่มีการปล่อยตัวในช่วงนี้นะครับ
สำหรับผู้ต้องหารายนี้เนื่องจากว่ายังคงอยู่ในการควบคุมของทหารครับ
จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดภายในห้างสรรพสินค้าดังกล่าวนั้นพบว่า
มีผู้ต้องสงสัยเนี่ยสองคนครับเดินเข้าไปในห้างช่วงเย็นวันที่เกิดเหตุ
หลังก่อเหตุก็ขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างหน้าห้างสรรพสินค้าดังกล่าว
เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังบขสนครศรีธรรมราชนั่งรถทัวร์สายเกาะสมุยสุไหงโกลก
ไปลงที่บขศอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
จากนั้นก็นั่งรถโดยสารเข้าไปในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
จากการรวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมากเบื้องต้นณขณะนี้คือมั่นใจว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคน
น่าจะเป็นคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
นั่นก็เรื่องของของท่าน นะฮะถ้าท่านส่งผู้ต้องหาตามหมายไปให้ผมผมก็รับตัวไว้ ดำเนินการตามปวิทยาต่อไป ครับส่วนจะมีความเห็นฟ้องไม่ฟ้องนั่นอีกเรื่องหนึ่งฮะตามพยานหลักฐาน แต่รับประกันนะครับว่า บริสุทธิ์ยุติ
ทำมาตรงไปตรงมานะครับว่าตามหลักฐานไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะไปยัดข้อหาใคร หรือจะไปสอบสวนช่วยเหลือใครไม่มี หลังจากประชุมหารือเรียบ
ร้อยแล้วนะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะก็เดินทางต่อไปยังศาลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธครับนำสำนวนคดีวางระเบิดที่หาดป่าตองอำเภอกระ
ทู้จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเสนอต่อยังศาลขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับผู้ที่ก่อเหตุ และจากข้อมูลนะครับคุณผู้ชมพบว่าผู้ต้องหาคือนายอาฮมะเลงหะอดีตผู้ต้องหาคดีความมั่นคงเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอตากใบนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้า
จากนั้นครับคณะของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงาและภูเก็ตโดยเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจนั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้คดีนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ